ผู้ชมครับเรื่องของเด็กแปดเดือนเอาตรงนี้เลยก็แล้วกัน
น่าจะเป็นความชัดเจนนะไอ้คืบหน้าหรือเปล่าเนี่ยไม่แน่ใจ
แต่ชัดเจนน่าจะชัดเจนคือวันนี้เจ้าหน้าที่ยังระดมค้นหาในพื้นที่เหมือนเดิมนะครับ
ที่บางเลนนครปฐมนะฮะ ในพื้นที่บ้านของของน้องนะครับท่านผู้ชมครับ
แถวที่แม่น้ำท่าจีนแถวคลองท่อนะครับแถวหมู่บ้านเด็กนะครับ
แต่ก็ยังไม่เจอนะฮะยังไม่เจอนะครับ
ที่ชัดเจนก็คืออย่างนี้วันนี้บิ๊กโจ๊ก
พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองพบตร
พูดถึงความคืบหน้าในคดีเด็กชายวัยแปดเดือน
หายไปอย่างไร้ร่องรอย ตั้งแต่ห้ามีนาคมห้ากุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ซึ่งแม่ของเด็กบอกเอาลูกเนี่ยไปโยนทิ้งน้ำ
เพราะว่าลูกร้องไห้ชงนมให้กิน
เช้ามืดวันนั้นลูกก็หล่นพื้นไปแน่นิ่งไปเลย
สุดท้ายเนี่ยล่าสุดวันนี้นะฮะที่ยังหาไม่เจออีกสามสิบวันแล้วเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
รองพบตรพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานบอกว่า

หลังจากที่หายังไงก็หาไม่เจอ ยังไม่เจอร่างเด็กสักที
จึงคาดว่ามีความเป็นไปได้ว่าสัตว์น้ำในคลองที่แม่บอกเอาลูกไปโยนทิ้ง
อาจจะกัดกินร่างเด็กไปแล้ว
ซึ่งจากนี้ไปจะหารือกับทางตำรวจที่ทำงานอยู่เพื่อยุติปฏิบัติการค้นหา
แล้วก็จะต้องเร่งสรุปสำนวนคดีในการส่งฟ้องแม่เด็กต่อไป
คดีอยู่ที่สพบังหลวงนะฮะ แม่เด็กถูกแจ้งสามข้อหาใช่ไหม
ประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย ซ่อนเร้นอำพรางศพ แล้วก็แจ้งความเท็จ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ลองฟังเสียงบิ๊กโจ๊กก่อนนะครับ
วันนี้ทั้งนักประดาน้ำทั้งในส่วนของกองบังคับการตำรวจน้ำในส่วนของมูลที่นะครับ
เราแยกเป็นโซนแล้ววันนี้เราค้นทุกโซนแล้วนะครับก็ไม่พบตัวน้อง
แต่นี้ก็ผมก็มองว่าน้องเนี่ยอายุแค่แปด แปด แปดเดือนเองนะครับแล้วก็เด็กตัวเล็กมากนะครับ
บางทีลงไปในน้ำเนี่ยบางทีสัตว์น้ำ กัดกินบ้างอะไรบ้างนะครับนะก็ไม่ทราบว่าซากจะเหลือหรือเปล่านะครับ
เดี๋ยววันนี้ผมจะคุยกับท่านผู้จัดการตำรวจภูธรภาคเจ็ดนะครับ
นะว่าถ้าการค้นหาหมดสิ้นเสร็จสิ้นแล้ว เราก็จะ สรุปยุติการค้นหานะครับ
ทีนี้มันมีคดีซ้อนคดีอยู่อีกคดีหนึ่งใช่ไหม ค่ะ

ใช่ไหมฮะ เรื่องนี้นะครับท่านผู้ชมครับในส่วนของสามีของหญิงสาวสิบเจ็ดปีนะครับ
ถูกแจ้งข้อหาเรื่อง ชักชวนให้มีการค้าประเวณีอะไรพวกนี้เอาไว้เนี่ย
วันนี้บิ๊กโจ๊กบอกข้อหาจะไม่ถึงเรื่องของค้ามนุษย์นะครับ
เนื่องจากสอบปากคำสอบสวนจนสิ้นสงสัยแล้ว
พฤติการไม่เข้าข่ายเพราะว่าสามีของหญิงสาววัยสิบเจ็ดปี
พาภรรยาไปขายบริการให้กับเพื่อนของพ่อของภรรยาที่ชื่อลุงจอ
ได้เงินครั้งหนึ่งก็สองสามร้อยบาทแล้วเอาเงินมาใช้จ่ายในครอบครัว
จึงไม่เข้าข่ายการค้าประเวณี นี่ฮะเพราะฉะนั้นก็จะไม่ได้ไปถึงขั้นค้าประเวณีนะครับ
คดีที่ตามหากันอยู่เด็กชายวัยแปดเดือนวันนี้ อืม